ก็มีการแถลงรอบบ่ายเพราะว่าก็ต้องจับตาดูว่า
ครบ สิบสี่ วันเนี่ยหลังจากที่มีมาตรการล็อกดาวน์อย่างเข้มข้นมา
จะมีการคลายล็อกตรงจุดไหนหรือไม่หรือจะขยายล็อกดาวน์ต่อหรือไม่นะคะ
สรุปก็คือการล็อกดาวน์นี้จะขยายต่อไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะจะยังคงมาตรการล็อกดาวน์อย่างที่เราเป็นมาต่อเนื่องไปนะคะ
มีการผ่อนคลายให้กับ หนึ่งกิจการเท่านั้นก็คือสถาบันการเงินที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ
ก็มีการผ่อนคลายให้สามารถเปิดได้นะคะเพียงเพียงธุรกิจเดียวเท่านั้นนะคะ
ถ้าเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะหรือว่าไอทีสื่อสารที่มีการคาดการณ์กันก่อนหน้านี้
ว่าอาจจะมีการผ่อนคลายก็สรุปว่าไม่ได้ผ่อนคลายนะคะยังคงต้องปิดต่อไปนะคะ
เพราะว่าทางสวบคอเห็นว่าพวกอุปกรณ์เหล่านี้ในปัจจุบันเนี่ย
ก็อาจจะหาซื้อทางออนไลน์ได้นะฮะส่วนธนาคารนี่หลายก่อนอันนี้ก็หลายคนก็บ่นเหมือนกัน
เพราะว่ามันไปว่างที่ห้างแต่มันไปแน่นที่สาขา